ผู้เชี่ยวชาญมีการนำเครื่องเข้าไปสแกนสามมิติ
เพื่อดูความเสียหายแล้วก็ประเมินก่อนที่จะมีการบริณาซ่อมแซมกันต่อไปนะครับ
หลังจากสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชุปธรรมหรือว่าวสท.
ซึ่งตั้งอยู่ในซอยอรุณอมรินสิบห้าถนนอรุณอมรินแขวงบ้านช่างหล่อ
ในเขตพื้นที่บางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร ซึ่งอยู่ระหว่างการซ่อมแซมบุรณะนะครับ
ได้ซุดตัวแล้วก็พังลงมาเมื่อวานวันนี้ก็มีการประสานความร่วมมือกันกับภาควิชาวิศวกรรมโยธา
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเก้าธนบุรี ในการนำเทคโนโลยีเครื่องสแกนสามมิติ
ไปตรวจสอบสภาพอีกครั้งว่าจะเกิดการล้มลงมาอีกหรือไม่นะครับ
นายวิชิตอรุณมานกุลวิศวกรโยธาเชี่ยวชาญกรมโยธาและผังเมืองก็บอกว่าวันนี้เนี่ย
จะเข้าไปดูแลในส่วนของกฎหมายและความปลอดภัยในการทำงาน
ซึ่งเบื้องต้นเจดีดังกล่าวยังคงอยู่ในแนวดิ่งไม่ได้เอียงไปมากกว่านี้แล้ว
จึงได้มีการประสานขอความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเข้าไปช่วยตรวจสอบอีกครั้ง
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยนรงค์อธิสกุลรองผู้อำนวยการโครงการเทคโนโลยีวิศวกรรมโยธา
หลังจากที่ได้รับการร้องขอจากกรมศิลปากร ว่าเครื่องนี้มีคุณสมบัติเหมือนเหมือนตาเห็นเลย
ซึ่งจะเห็นภาพรวมของข้อมูลของพิกัดมิติรูปทรงทั้งภายนอกภายใน

ก่อนที่จะวางแผนบริณาซ่อมแซมกันต่อไป
แต่ว่าจากการประเมินด้วยตาเปล่าตอนนี้นะครับพบว่าหากไม่มีปัจจัยเข้าไปแทรกก็ยังคงสถานะอยู่แบบนี้เรื่อยๆนะครับ
ส่วนผู้รับเหมาวันนี้มีการนำคนงานไปช่วยกันเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดออกจากใต้ฐานเจดีก่อนนะครับ
นายจันทรคงยิ่งหานหนึ่งในคนงานที่บาดเจ็บศีรษะแตกก็ออกมาเล่าเปิดเผยนาทีระทึกให้ฟังบอกว่า
ก่อนที่ช่างจะดีจะดีขึ้นเนี่ยคนงานทุกคนก็มีการจุดทูบจุดเทียนขอขมากันแล้วให้ทำงานปลอดภัยไม่ได้เป็นการลบหลู่ดูหมิ่นอะไร
แล้วก็ทำการดีดทีละหนึ่งมิลลิเมตรจนตอนใกล้เที่ยงเนี่ยจากนั้นก็ไปนั่งพักแล้วก็ได้ยินเสียงลั่น
ก่อนที่รูปปั้นยักษ์จะหล่นลงมาทับร่างของเพื่อนร่วมงาน ซึ่งตัวเองเนี่ยถูกเศษปูนหล่นใส่ศีรษะแตก
งานที่บาดเจ็บเล็กน้อยก็พยายามช่วยเพื่อนร่วมงานก่อนแล้วก็เรียกหาผู้ที่เสียชีวิตแต่ว่าไม่มีเสียงตอบรับกลับมา
และคิดว่าน่าจะมีการถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว ยอมรับวันนี้ยังคงหวาดผวากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อเช้าเนี่ยก็มีการกลับเข้าไปจุดทูปเป็นการขอเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
ทางกรมศิลปากรเองก็จึงให้มาดีดขึ้นเพื่อซ่อมแซม
ซึ่งทำตามขั้นตอนทุกอย่างแล้วและไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์ร้ายแบบนี้จะทำให้มีคนเสียชีวิตนะครับ